ถ้าหากว่าเราดูบนจอณขณะนี้ครับคุณผู้ชม
ตัวเลขชุด ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานครนี้ปรากฏบนหน้าจอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ย้อนกลับไปเมื่อปี ห้าสิบ เนี่ยการออกเสียงประชามติในรอบนั้น
ทวีวัฒนาพญาไทยสะพานสูงสามเขตนี้คือสามเขตที่มีประชาชนตื่นตัว
แล้วออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติมากที่สุดในรอบนี้ครับ
แต่ละพื้นที่ก็จะมีคะแนนสัดส่วนนั้นแตกต่างกันออกไปนะครับ
นี่ก็จะไล่กันมาครับจอมทองดอนเมืองเป็นต้นนะครับ

เราจะเห็นคะแนนสัดส่วนของกรุงเทพมหานคร
แล้วเราจะทยอยรายงานตัวเลขอย่างเป็นทางการ
คุณผู้ชมนั้นติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วย
คราวนี้ขยายความต่อเนื่องครับคุณผู้ชม
เมื่อณวันนี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกากับอีก ยี่สิบสอง นาที

และเห็นด้วยกับคำถามที่ หนึ่ง ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ
และเห็นด้วยกับคำถามที่สองเนี่ยอีกประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
นั่นหมายความว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้รับความเห็นชอบ
นั่นหมายความว่าคำถามพ่วงประชามติได้รับความเห็นชอบ
รอแค่การยืนยันอย่างเป็นทางการอีก สาม วันข้างหน้า
แนวทางการเมืองจากนี้ไปซึ่งมีการรวบรวมและวิเคราะห์

ก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชม เราจะเดินต่อไปทางไหน
เบื้องต้นคืออย่างช้าที่สุดคือ
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ถ้าไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ
เพราะว่าถ้าเมื่อเรามีการออกเสียงประชามติออกมาชัดเจนแบบนี้แล้วนะครับ
จากนี้ไปก็คือจะต้องมีการนำคำถามพ่วง

ใส่เข้าไปในร่างรัฐมนูญฉบับปี สองพัน
แล้วหลังจากนั้นครับก็จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอน
ส่งให้สารรัฐมนุนนั้นได้มีการพิจารณาเห็นชอบ

นายกรัฐมนตรีจะต้องนำร่างนี้ขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย
เพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย

ก็คือกระบวนการในการที่จะต้องมีการตรากฎหมาย
เลือกตั้ง สี่ ฉบับที่มาสสที่มาสว
เรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการการเลือกตั้งและพรรคการเมือง
กระบวนการเหล่านี้อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรครับ
จนกระทั่งนำไปสู่การเลือกตั้ง

ตีเป็นตัวเลขประมาณสัก สี่ร้อยแปดสิบ วัน
หรือคิดง่ายๆก็ประมาณสัก สิบหก เดือนด้วยกันนะครับ
นั่นหมายความว่าอย่างช้าที่สุดเราอาจจะได้เห็นการเลือกตั้ง

แล้วคราวนี้ครับ สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ
คนที่จะมานั่งเป็นสวสมาชิกวุฒิสภาในรอบนี้

คำถามพ่วงบอกว่าถ้าให้ได้รับความเห็นชอบ
สวจะมีสิทธิ์ร่วมโหวตนายกกับสส.
สวสองร้อยห้าสิบคนนี้เขามีที่มาที่ไปอย่างไร
เบื้องต้นนะครับคสช.จะมีการตั้งกรรมการสรรหาขึ้นมา
เพื่อคัดเลือกจำนวนคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสม
ประมาณสัก สี่ร้อย จาก สี่ร้อย นี้คัดเหลือ ร้อยเก้าสิบสี่ คนโดยประมาณครับ
นอกจากนี้ก็จะมีอีก ห้าสิบ คนที่จะมาจากกลุ่มอาชีพเลือกไขว้กันครับ
ดังนั้นหลายคนมักจะเคยได้ยินว่ารอบนี้เองถ้าหากว่าคำถามพ่วงผ่าน
ใครๆก็อาจจะเป็นสวก็ได้
ถ้าหากว่าคุณมีความรู้ความสามารถและได้รับการคัดเลือกการเสนอชื่อออกมา
บวก ห้าสิบ แล้วอีก หก คนครับเป็นโดยตำแหน่งอัตโนมัติเลย
ปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ผู้บัญชาการทหารบกทหารอากาศทหารเรือและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คนนี้จะเข้าไปนั่งในตำแหน่งของสวโดยอัตโนมัติ
รวมทั้งสิ้นแล้วเป็น สองร้อยห้าสิบ คนที่จะมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีกับสส